ใช้ชีวิตหลังแต่งงานเรียบง่ายและพอเพียง
แต่ก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องราววุ่นๆ

เฮ้ย ว่ายแหงไปแล้วคุณชู
เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย
ขออนุญาตว่ายน้ำผ่านคลองนี้ไปหน่อยจ้า

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง